พาไปที่สุรินทร์กันหน่อยครับปัญหานักเรียนนักเลงเกิดขึ้นอีกแล้วครับ
สองกลุ่มนี้ไม่ถูกกันปลาประทัดใส่กันปลาขวดใส่กัน
แต่ชาวบ้านคนอื่นเนี่ยเขาซวยไปด้วยเพราะว่าไปโดนรถของชาวบ้านครับ
แบบนี้เกิดมาแล้วสี่เดือนฮะ เฮ้ยโดนรถกูนะเว้ย เฮ้ยรถกูเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเหมือนดูหนังเลยครับเนี่ยหยิบมีดหยิบอาวุธแล้วก็วิ่งใส่กันแบบนี้
คว่างปลาขวดแล้วก็มันก็เสียงแตกเพล้งแตกโพร่งแบบนี้นะฮะ
โดนรถชาวบ้าน ชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยนี่รถกูนะเว้ยแบบนี้นะครับ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้กันกับโรงเรียนโตงน้อยครับ
เป็นโรงเรียนที่เหมือนกับเป็นโรงเรียนขยายโอกาสอยู่ในอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกเลยว่าที่ทุกท่านได้เห็นกันอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งนะ
เกิดนานมาถึงสี่เดือนแล้วครับตั้งแต่ช่วงลอยกระทงปีที่แล้ว
พฤศจิกายนเอานับมาจนถึงทุกวันนี้ สี่ เดือนที่จะมีวัยรุ่นนักเลงขาสั้นมาป่วนในชุมชนอยู่เป็นประจำเลย
กลางวันก็จะขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อกวน ตกดึก ดึกขั้นตีหนึ่งตีสองนะครับ
โยนประทัดยักษ์จุดพลุในงานศพเสียงดังสนั่นหวั่นไหว หลับนอนกันไม่ได้เลยครับ
กลางวันมากันแบบนี้ฮะ โอ้แล้วเสียงรถแต่ละคันแบบโอ้โห
กลางคืนสมมุติพี่มิ้วคุณผู้ชมนอนอยู่ เสียงดังแบบนี้ฮะ
นี่ครับ คือชาวบ้านเขาคาดว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นวัยรุ่นต่างถิ่น
แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าทะเลาะอะไรกันกับวัยรุ่นในถิ่นหรือเปล่า
หรือว่าก่อนหน้านี้เขามีปัญหาค้างคากันมาก่อนอยู่แล้วไหม
ที่ชาวบ้านเขารู้แต่พูดไม่ได้มันมีประเด็นนี้ครับคุณผู้ชมพี่มิ้ว
หนึ่งในกลุ่มที่ก่อเหตุเห็นว่าเรียนอยู่มสองเป็นลูกชายของหัวคะแนนนักการเมืองคนหนึ่งในพื้นที่
ชาวบ้านรู้จักกันดีเพราะว่าเด็กคนนั้นคือแสบเหลือเกิน
สร้างปัญหาสารพัดย้ายโรงเรียนก็บ่อย แต่พูดชื่อไม่ได้
ชาวบ้านไม่มีใครกล้าพูดชื่อครับคนในชุมชนตอนนี้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จัดการแก้ปัญหาอย่างจริงจังเพราะในหมู่บ้านนี้ชุมชนนี้คนเท่าคนแก่ก็เยอะ
ประจำตัวก็เยอะ เขาพักผ่อนกันไม่เพียงพอเดี๋ยวโรคภัยไข้เจ็บมันกำเริบครับ
แรกแล้วเนี่ยอยู่ด้วยกันหมดอะแถวเนี้ยลุกไปนั่งอยู่ที่หน้าบ้านฉันฝั่งโน้นอะ ลุกไปนั่งไม่รู้ว่ามันโดนใครหรือไม่โดนมันอะไรก็ไม่รู้เนาะเราก็กลัวเดือนธันวามันก็เอามกรามันก็ทำกุมภาเนี่ยเพิ่งมาเงียบเมื่อวันที่